พูดถึงความปลอดภัยก็ต้องมีพี่เจ้าหน้าที่
คอยมาทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามที่ต่างถูกไหม
ถ้าเราเห็นที่ไหนแล้วก็เปิดทางอำนวยความสะดวกให้เขา

เขาบอกว่าเข้ามาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขากำลังฉีดพ่นหรือว่าเขากำลังเต้นนะคะ